หลายคนจะมาร่วมพิธีไว้อะไรให้กับคุณแตงโมแล้วหลาย
คนค่ะก็ยังคงส่งกำลังใจให้กับคุณเบิร์ตแฟนนุ่มของ
คุณแตงโมนะคะคือตลอดระยะเวลาในพิธีไว้อาลัยคุณแตงโม
เนี่ยต้องบอกว่าคุณเบิร์ตทำหน้าที่ได้ดีอย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลย
ทำทุกอย่างเลยจริงค่ะและเพื่อนดาราโดยเฉพาะนางเอกหลาย
คนนะคะได้เข้ามาให้กำลังใจกอดปลอบคุณเบิร์ตด้วย
เพราะเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เชื่อว่าหลาย
คนตอนนี้อยากจะส่งกำลังใจให้กับเขาเยอะเลยนะคะ

อ้ำเนี่ยไปร่วมงานวันแรกเลยก็คือวันที่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
เดินทางไปพร้อมกับพี่เอสุภาชัยและเพื่อนคนอื่น
ทั้งพี่หนิงปณิตาพี่เมพิชชนาธิ์กระแตสุภักษร
บรรยากาศในวันนั้นเนี่ยเราได้เห็นคลิปวิดีโอที่คุณเบิร์ต
และพี่อ้ำพี่เอได้มีโอกาสพูดคุยกันเป็นครั้งแรกนะคะ
และด้วยความประทับใจที่ถูกบอกเล่าต่อกันมา
คือความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณเบิร์ตค่ะ
คุณเบิร์ตเนี่ยคุกเข่านั่งลงกับพื้น
เพราะว่าให้เกียรติพี่เอกับพี่อ้ำมากคุณผู้ชมดูตามภาพไปเลยนะ
ซึ่งพี่อ้ำกับพี่เอก็พยายามดึงมือ
แล้วก็ประคองคุณเบิร์ตขึ้นมานั่งเก้าอี้ด้วยกัน
ในคลิปเนี่ยเราจะได้ยินเสียงพี่อ้ำพูดว่า

เพื่อที่จะให้คุณเบิร์ตได้ยอมนั่งบนเก้าอี้ด้วยกันนะคะ
และหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคุณผู้ชม
เสียงชื่นชมมีเข้ามาแบบล้นหลามเลยนะคะ
บางคนบอกว่าคุณเบิร์ตเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดีมาก
รวมถึงพี่อ้ำพี่เอเองก็พยายามที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตลอด
พี่เอเนี่ยพยายามจะหางานให้คุณเบิร์ตทำด้วยนะ

เขาบอกว่าอยากทำงานกับแฟนถ้าไม่มีแฟนก็คงไม่ทำ
อันนี้คือสิ่งที่คุณเบิร์ตบอก สุดยอดเลยเนาะ ใช่ค่ะ
มาในพิธีไว้อาลัยวันที่สองวันเสาร์ที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมานี่ค่ะ
นางเอกสาวคุณนุ่นวรนุษย์ก็เดินทางไปร่วมงาน
พร้อมกับบันทึกภาพบรรยากาศของงาน
เพื่อเป็นความทรงจำที่เธอมีต่อแตงโมน้องสาวสุดที่รัก
คือทั้งคู่เนี่ยเคยร่วมงานกันในละครเรื่องกาสานาคาหลายคนจำได้
ใช่ นิววงศกรด้วย
นี่ไงนี่ไงเรื่องนี้เลยจากนั้นนะพี่นุ่นเนี่ยได้มีโอกาสพบกับคุณเบิร์ตค่ะ
แล้วก็มีการยืนพูดคุยกันสักพักหนึ่งก่อนที่พี่นุ่นจะขอกอดส่งกำลังใจให้เนี่ยภาพนี้เลยค่ะ
ซึ่งเป็นภาพที่เห็นแล้วรู้สึกอบอุ่นนะมีคนรักคุณเบิร์ตมากมายจริง
พี่นุ่นกอดเสร็จพี่นุ่นพูดว่าไงรู้ไหมว่าจะร้องไห้คือหลายคนเห็นก็ยังจะร้องเลยอะคุณ
มองเข้าไปในแววตาคุณเบิร์ตแล้วมันบ่งบอกอะไรหลายอย่างเนาะ
เป็นอีกคนนึงเลยนะที่เราอยากส่งกำลังใจให้เยอะนะคะ
และในวันเดียวกันนั้นค่ะนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาเพื่อนรักของแตงโมรู้จักกันมายี่สิบกว่าปีแล้วสำหรับคุณพิงกี้นะ
ก็ได้เดินทางไปร่วมพิธีไว้อาลัยแล้วก็ได้เจอกับคุณเบิร์ตพร้อมกับคุณแอนนาแล้วก็คุณฮิปโปรวมไปถึงคุณโมอามีนาด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสาวก็คือคุณไอซ์นพัชรินซึ่งทุกคนเนี่ยได้ถ่ายภาพร่วมกัน
ขณะนั้นนะคุณผู้ชมเราจะเห็นว่าพิงกี้เนี่ยจับแขนของคุณเบิร์ตพร้อมกับตบปลอบใจเบา
แล้วก็มีการพูดคุยกันนะคะด้วยการเปิดภาพของคุณเบิร์ตคุณแตงโม
สมัยที่ทั้งคู่เคยคบกันแรกย้อนไปหลายปีแล้วซึ่งเราก็ได้เห็นรอยยิ้มของคุณเบิร์ตแล้วก็เสียงหัวเราะด้วย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
นี่จะเป็นอย่างแรกเลยใช่ไหมพี่แจ๊คเพราะในคลิปก็บอกเป็นลูกเนี้ยแบบตื่นเต้นว่าเฮ้ยเจอกันครั้งแรกดูนะ

จริงเขาไม่ได้แบบจะมาจีบกันเก้าปีนะ

แล้วภาพนั้นที่เขาแชร์โซเชียล

ถ่ายรูปด้วยกันตอนนั้นเบิร์ตยังแบบผมสั้นอยู่เลย
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมนะ

คือความนอบน้อมของคุณเบิร์ตเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมชัดเจนมาก

คือมีแฟนคลับแถวนั้นเนี่ยตะโกนบอกว่า

คุณเบิร์ตก็ตอบกลับนะคะบอกว่าขอบคุณครับ
โอ้โหเป็นภาพที่ประทับใจจริง

เขาได้เอาดอกไม้ในพิธีไว้อาลัย
มาให้กับคุณแตงโมที่ท่าเรือแล้วนะ
เออพูดถึงดอกไม้แล้วยังมีรูปภาพอีกนะ

เราจะเห็นภาพคุณหนึ่งที่คุณเบิร์ตอะ
ยืนเก็บภาพค่อยเก็บทีละภาพ

เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมจะเอาไปไว้ที่บ้าน
ถูกต้องคือหลายคนเห็นแล้วรับรู้ได้เลยว่าคุณเบิร์ตรัก
แล้วก็ธนุถนอมคุณแตงโมมากแค่ไหน
ในขณะที่ก้มลงเก็บภาพพี่แจ๊ค
คือเป็นอีกหนึ่งคนนะที่หลายคนอยากจะส่งกำลังใจให้
และเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองมากที่สุดในตอนนี้
ยังไงพวกเราก็ต้องส่งกำลังใจให้กับคุณเบิร์ตเยอะเลยนะ
ให้คุณเบิร์ตเข้มแข็งไวนะคะ